สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

วันพฤหัสบดีแบบนี้สนุกสนานกันอีกครั้ง

วันนี้น้องหมาโด่งดังมากมีการกล่าวถึงกันเยอะนะครับ
ขนาดว่าในแท็กในผับ
ยังมีคนพาน้องหมาไปเที่ยวจะเป็นอย่างไรนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
นุกกันไปเพลินกันไปพอเห็นผมมีค่าก็พาผมไปทุกที่แม้กระทั่งในเธคในบาร์แบกไปยกแขนขึ้นเห็นแล้วเพลียเลยครับเจ้านายเออเจ้านายครับถามผมก่อนไหมว่าอยากสนุกด้วยหรือเปล่า

โตโอ้ยดันหน่อยครับดันหน่อย

เข้าไปด้วยคนนะครับ
อ้าวอ้าวลุกขึ้นเจ้าอูฐที่รัก

ขึ้นเออพี่ครับพี่ครับผมไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่าน้ำหนักของพี่หนักเกินไป
ผมรับไม่ไหวขอรับ

เดี๋ยวยายจะโชว์เป็นตัวอย่าง
อ้าวเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลพร้อมกันยังยัง
ยังเพื่อนเธอยกขาก่อนได้ไหม
สมัยเป็นสาวนะ ยายยกล้อไปแล้ว

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ